เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นอยู่ริมถนนเขาบอกว่าเกิดขึ้นเช้าวันนี้ตอนตีห้ากว่าๆนี่เอง
ลองไปดูหน่อยว่ารถคันนี้เนี่ยเสียหลักไปชนป้ายไม่พอพอเสร็จพลิกคว่ำเนี่ยคุณผู้ชมคนกระเด็นออกจากรถเลยค่ะ
โอ้โหนี่แหละค่ะจังหวะรถกระบะคันนี้นะคะเป็นลักษณะกระบะขนสินค้าเสียหลักพลิกคว่ำค่ะ
อย่างที่บอกเกิดเช้ามืดวันนี้ตีห้ายี่สิบนาทีริมถนนสายสี่ศูนย์หนึ่งนะคะที่ตำบลท่าขึ้น
อำเภอท่าสาราที่นครศรีธรรมราชค่ะ รถกระบะพอเสียหลักเสร็จไปชนป้ายก่อน
ป้ายตรงนี้มันเป็นป้ายที่เขาเอาไว้คือเป็นสถานตรวจสภาพรถนั่นเนี่ยค่ะ
ของเอกชนแล้วพลิกคว่ำคนในรถกระเด็นหลุดออกมาเลยนะคะ
ได้รับบาดเจ็บเนี่ยหลุดออกมานั่งกันดูแบบเนี้ยอ่างงงอะนะคะ
อ่าแล้วคอกท้ายกระบะเนี่ยหลุดออกจากตัวรถด้วยเหมือนกัน
เจ้าที่ตำรวจเนี่ยพอรับแจ้งเหตุกู้ภัยก็เข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ไปสอบปากคำคนขับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
เจ้าตัวคนขับบอกเลยว่าผมหลับในค่ะก็เลยเกิดเป็นเหตุแบบนี้
ดูสภาพตัวเองด้วยนะคะตอนขับรถอันตรายมากค่ะ